เหตุการณ์น้ำท่วมที่อุดรธานีนะครับ

ปรากฏว่ามีเด็กถูกไฟดูดครับ
มี ห้า คนที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
ตอนนี้ห้าคนเนี่ยสองคนกลับบ้านได้แล้ว
เหลือยังอยู่ที่โรงพยาบาลอีกสามคน

ฮีโร่ด้านหลังของผมนี่คือน้องบอสนะฮะ

ใช่ค่ะ เขาไปช่วยคนที่ถูกไฟดูด

น้องบาสครับเป็น ฮีโร่ ชุดกันฝนสีม่วง ชุดเสื้อกันฝน อา
วันนี้คุณผู้ชมเราเปิดใจคุยกับฮีโร่ทั้งสองคน

เพราะว่าล่าสุดมีวิดีโอคอลจากผู้ใหญ่ระดับประเทศ
เมื่อสักครู่นี้ย้อนไปดูเหตุการณ์นาทีช่วยชีวิตกันก่อนครับ
พี่เอาผ้าจับจับแขนพี่ดึงเลย อึ๊บ อ้า อ้า น้อง พี่อ้า โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยพี่ปั๊มหัวใจน้องได้ไหมคะตัวเองละ

พี่

เลยแล้วขึ้นไปข้างบนก่อน

นี่คือวินาทีที่ฮีโร่ชุดกันฝนสีม่วง

เขาพยายามจะดึงน้องที่ถูกไฟดูด

บริเวณหน้าโรงเรียนสตรีราชินูทิศที่

แล้วก็ชื่นชมฮีโร่คนนี้นะครับ

น้องบอสเนี่ยจะเป็นฮีโร่ในชุดนักเรียนนะฮะ

ไปเจอเจอเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอุดรธานี

คือถ้าเทียบภาพกันกับเมื่อกี้นี้เนี่ยคือจุดเดียวกันนะครับนี่คือวันที่น้ำแห้งแล้ว
คาดว่าน่าจะเป็น จุดที่มีไฟรั่วแล้วก็ มีเด็กถูกไฟดูดไฟช็อตตรงจุดนี้ ค่ะ
เห็นไหมครับด้านขวานี่คือตอนที่น้ำท่วมคือรถวิ่งผ่านไม่ได้
แต่ด้านซ้ายนะครับมิ้นคุณผู้ชม รถวิ่งได้ตามปกติแล้วเพราะว่าน้ำแห้ง อืม
หลังจากที่คุณจ๋าแจ่มสีไปสำรวจตรงนี้เสร็จแล้ว
คุณจ๋าเดินทางไปหาฮีโร่คนแรกก่อนนะครับ
นั่นคือน้องบอสน้องบอสเนี่ยเป็นฮีโร่ในชุดนักเรียน

ก่อนที่เราจะได้ไปเจอเจอนั่งโต๊ะม้าหินล้อมวงคุย
น้องบอสเนี่ยตอนที่ไปช่วยปั๊มหัวใจ

ที่ถูกไฟดูดนะครับคุณผู้ชม
น้องบอสเนี่ยชื่อว่านายปรัชญา

แล้วโลกออนไลน์มิ้นคุณผู้ชม ตามหาน้องฮีโร่ชุดนักเรียน ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเด็กนักเรียนจากไฟดูด ถูกต้องครับเขาบอกผมขออนุญาตนะครับคือผมเรียนปั๊มหัวใจมา เออ ค่ะ น้องนี่ใจบุญสมนามสกุลจริงๆ
ก็เลยไปช่วยปั๊มแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยคือผมเอง

มันมีจังหวะที่เขารู้สึกว่าเหมือนมีไฟดูด
แล้วกำลังจะมาถึงตัวเขาเขามีกระโดดหลบออกมาเหมือนกัน ค่ะอ้าว เหร
เขาแซวตัวเองว่าแหมกำลังหล่อเลยนะฮะ
แต่เอาละครับคุณผู้ชมสุดท้ายเขาก็ได้ช่วยเหลือชีวิตคนที่
อยู่ในวินาทีเป็นวินาทีตายครับ
น้องบอสเนี่ยเปิดใจเล่าให้กับเราฟังนะครับ
วันที่คุณจ๋านั่งคุยกับน้องที่บ้านเนี่ยนะครับ
น้องบอกว่าดีใจมากได้ช่วยเหลือจนมีคนปลอดภัยครับ อืม
พูดแต่คำว่าแม่อย่างเดียวเลยครับ
ก็ไหลออกมา ตอนนั้นเรารู้ไหมว่าน้องโดนไฟช็อต ไม่ไม่รู้ครับพอน้องได้ได้สติก็มีคนว่าน้องเขาโดนไฟช็อตตรงน้ำท่วม ผมก็กระโดดขึ้นรั้วเลยครับโดดเกาะรั้วไปเลย คือช่วยช่วยจนน้องฟื้นแล้วก็เพิ่งจะรู้ เพิ่งจะรู้ครับก็โดดขึ้นรั้วครับ ข้าข้ารู้ก่อนหน้านี้ว่า
โดนไฟช็อตเราจะไปช่วยไหมถ้ารู้ว่าไฟรั่ว ก็น่าจะช่วยครับก็น่าจะหาไม้หาอะไรมาเขี่ยช่วยน้องออกครับ
คือตอนแรกเห็นเขาหมดสติ ไงมิ้น คุณผู้ชม ก็เลยไปปั๊มหัวใจถึงเกินสี่นาที น้องเขาก็เสียชีวิตไปเลย
แล้วพอน้องเขาฟื้นขึ้นมา
คนที่หมดสติเขาบอกว่าไฟดูดไฟดูดแล้วก็พูดชื่อแม่ตัวของน้องบอสก็เลย
เมื่อกี้แล้วขำตัวเองว่าผมนี่รีบกระโดดเลยครับ แหมกำลังหล่อๆเลยนะฮะ อืม
แต่เอาล่ะครับชื่นชมครับในขณะที่แม่ของน้องบอสคุณแม่กรยา
ใจบุญนะครับบอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายมากเลยที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
แล้วก็ตอนนี้คนที่น้องเขาไปช่วยก็ปลอดภัยแล้วน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับ
นอกจากน้องบอสแล้วอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือฮีโร่ชุดนักเรียนนะครับ

นี่คืออีกหนึ่งคน ฮีโร่ชุดกันฝนสีม่วง อืม
ลองเทียบภาพคลิปเหตุการณ์อีกสักครั้งก็ได้
ตอนนี้เจ้าตัวยังอยู่ที่โรงพยาบาลครับชื่อว่านายอัธชัยอาจอุดมอายุสิบเก้า
น้องเนี่ยคือจอดรถอยู่อีกฝั่งหนึ่งตอนแรก
แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยเหมือนมีคนถูกไฟดูดก็คอยตะโกนเตือนเพราะก่อนหน้านั้นมีคนมาช่วยแล้ว
ใช่คือบาทบอกว่าตอนนั้นขับผ่านมามีคนถูกไฟดูดไปแล้วกำลังจะลงไปช่วย
แต่เห็นมีคนอื่นมาช่วยก่อนเขาเห็นว่าโอเคมีคนช่วยน้องคนนั้นแล้วก็เลยขับต่อมา

ก็เลยไปช่วยเหลือด้วยตัวเองเลยครับคราวนี้
คือน้องบอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยนะครับคือรีบเข้าไปช่วยก่อนเลย
จนกระทั่งตัวเองก็ถูกไฟดูดไปด้วย

คุณจ๋าแจ่มสีไปพูดคุยกับน้อง
น้องเนี่ยยิ้มได้น้องนี่คือมีกำลังใจดีมาก
แล้วเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ ไปใกล้คือโดนดูดแล้ว แต่ตอนตอนดึงก็คือโดนดูดหนักกว่านี้ครับ ก็ตอนนั้นก็พยายามดึงออกมาแล้วก็ ร่างกายก็ไม่ไหวแล้วเพราะ
หัวให้พ้นจากน้ำเพราะว่าตอนนั้นหน้าน้องจมน้ำด้วยตกใจเหมือนกันนะพี่ ครับดีใจครับ ครับดีใจครับที่น้องไม่ได้เป็นอะไรครับ เข้าไปใกล้คือโดนดูด ตอน ตอนดึง ก็คือโดนดูด หนักเลยครับ หน้าของน้อง ผู้ชายคนที่น้องบาสไปช่วย กำลังจมน้ำด้วยค่ะ
กลัวจะสำลักน้ำ กลัวว่าจะ ขาดอากาศ หายใจ ตอนนี้พยายามดึงออก มาแล้วก็
ยายของน้องบาสคุณยายสุพรรณีแซ่ลิ้มครับ
คือยายเขาอยู่กับน้องคือคุณพ่อคุณแม่น้องแยกทางกัน

ยายบอกว่าอยู่กับหลานเนี่ยตอนแรกที่รู้ข่าวเนี่ยนะ
คือลูกสาวคนโตบอกก็คือป้าของน้องบาส
บอกว่าเฮ้ยแม่นี่หลานเรานี่นะ
ยายบอกว่าไม่กล้าเปิดดูข่าวด้วยนะตอนแรกตกใจ

แต่สุดท้ายพอรู้ว่าหลานปลอดภัย
แล้วหลานมีความกล้าหาญคุณยายภูมิใจมากครับ
แล้วตอนนี้ทุกคนที่ได้ช่วยเหลือเนี่ยปลอดภัยหมดแล้ว
นี่คือคุณยายสุพรรณียายของน้องบาส
ยายฮีโร่ชุดกันฝนสีม่วงคนที่เราเห็นในคลิปนี่แหละครับ
ในขณะที่แม่ของเด็กที่ถูกไฟดูดครับ
คุณแม่เนี่ยนะวันนี้เขาก็มาเยี่ยมลูกของตัวเอง
เตียงอยู่ใกล้ๆกับเตียงน้องบาสเลยอยู่ติดกัน
แค่มีผ้าม่านกั้นคุณแม่เสื้อชมพูคนนี้ครับ
แล้วคุณแม่เนี่ยเล่าไปก็ร้องไห้

และอีกช็อตหนึ่งที่ร้องไห้คือช็อตที่พูดขอบคุณน้องบาสครับ

ขอบคุณ น้องที่อยู่
ไม่ดึงดึงออกมาลูกแม่จมน้ำนานกว่านี้
ต้องขอบคุณ ความกล้าหาร

ขอบคุณในบุญบารมีที่เราสร้างมาร่วมกัน ขอให้น้องเจริญ เจริญในชีวิต เจริญใน ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ชีวิตนี้ถือว่าพวกเรามีชีวิตกัน ครับ ยกมือไหว้จะลูกอดทนนะอืมน้องไม่เป็นไรมากก็น้องไม่เป็นไรก็ดีแล้วแม่ครับ ขอบคุณ นะ เนี่ยครับผมวันนี้
อีกหนึ่งคนที่ไปเยี่ยมน้องบาสก็คือท่านผู้ว่าราชการ

ผู้ว่าก็เดินทางไปเนี่ยฮะแตะไหล่น้องก็ยกมือไหว้ขอบคุณมีการมอบ
กระเช้านี่นะฮะ น้องเนี่ยทำชูสองนิ้วด้วยนะเขา ชูสองนิ้วเขาบอกว่าคือเขายังสู้ไหวฮะ คือตอนนี้ร่างกายฟื้นตัวดีแล้วแต่ว่ายังค่ะ อืม
ต้องอยู่โรงพยาบาล ตอนนี้ครับคนที่บาดเจ็บจากถูกไฟดูด ห้า คนเนี่ยกลับบ้านได้แล้ว
เหลือสามคนก็คือน้องบาสด้านซ้าย

คนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาล

สาเหตุของไฟรั่วมันเกิดจากอะไร
พบว่ามีการเชื่อมระบบไฟของการปกครองส่วนท้องถิ่น

และมีการรั่วจากอาคารของเอกชนด้วย
ก็เลยมอบให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อันนี้คือทางผู้ว่าอุดรนะฮะ

โดยงานที่เกี่ยวข้องต้องจับมือช่วยกันแก้ปัญหา
ให้ไปหารือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

และเมื่อสักครู่นี้ครับสดสดร้อนๆครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบิ๊กป้อม
ตอนนี้รักษาการนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ

นี่คือวินาทีตอนที่เขาวีดีโอคอลมาครับ

และผู้ชายชุดขาวนั่นคือท่านผู้ว่าอุดร กลับ มาอีกครั้งวันนี้ก็กราบ เรียนท่านรอง นายกครับวันนี้
นี่คือเดี๋ยวนะบิ๊กป้อมโทรหาน้องใช่ไหม

ป้อมโทรศัพท์แบบวีดีโอคอลมาซองขาว
นี่คือเงินที่มอบให้กับน้องบาส
ฮีโร่ชุดกันฝนสีม่วงไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่

แล้วเมื่อสักครู่นี้กระเช้าน้องได้เพิ่มอีกกระเช้าจากลุงป้อมคนนี้ดูบรรยากาศหน่อยครับ
หายดีแล้วครับ แข็งแรงดีแล้วครับ ดีขึ้นแล้วครับ ครับ
เหรอ โอ้ต้องขอบคุณมากนะนะทำให้เป็นตัวหลักเป็นตัวอย่างให้กับประเทศชาติให้คนได้ได้ดูนะโอ้ ในนามประชาชนชาวไทยก็ต้องขอขอบคุณนะ ขอบคุณบา สนะ ที่ได้ ช่วยชีวิตคนไว้นะ นะเปครับ ครับครับผม็นตัวอย่างที่ดีให้กับ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะนะ นะ ครับ
ให้หายไวๆนะ แล้วกลับบ้าน นะ ไปเรียนหนังสือเรียนหนังสือ นะ โอเคจ้ะ ครับ ครับครับ ครับ วันนี้ก็กราบเรียนท่านรองนายกครับวันนี้ก็ฝาก มี ฝากของมาให้ด้วยแล้ว กัน
เช้าแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเรื่องโทรศัพท์ให้ใหม่

น้องบาทตกใจไหมคุณอยู่ลุงป้อมโทรหาเนี่ย

คือลุกจากเตียงแทบไม่ทันครับ

ป้อมวีดีโอคอลมาแล้วข้างผู้ว่ามายื่นจอให้แบบนี้
ป้อมบอกว่าชื่นชมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนคนไทย
ขอให้หายไวแล้วก็กลับไปเรียนหนังสือเร็ว
แล้วก็ขอให้โชคดีก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเงิน

น้องก็ได้ซองขาวแล้วเมื่อกี้นะครับเป็นซองใส่เงินนะ

มิ้นและคุณผู้ชมครับ คุ้นไหมฮะ
ลุงป้อมวีดีโอคอร์เนี่ยเหมือนจะเพิ่งเป็นข่าวไปนะ

วันที่แล้วลุงป้อมวิดีโอคอลหายายแขม

แบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะว่าไอ้ที่เราเดินอยู่ที่มันต้องลุยน้ำมันเลี่ยงไม่ได้

อันนี้คือเราต้องเอาตัวรอดให้ได้เอาตัวรอดให้เป็นถูกไหมคะ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้ไปคุยกับอาจารย์ภาควิชา
วิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์
สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ
อาจารย์ดุสิตสุขสวัสดิ์นี่ค่ะ

เราควรต้องสังเกตยังไงว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีไฟรั่ว
ไฟดูดยังไงหรือเปล่าและเราจะเอาตัวรอดจากมันยังไงค่ะ
คืออาจารย์เนี่ยสาธิตด้วยการจำลองเอาน้ำใส่กระมังนะคะ
แล้วเอาสายไฟที่มีกระแสไฟ สองร้อยยี่สิบ
โวลต์ก็คือกระแสไฟที่เราใช้กันในบ้านอะนะ

จุ่มลงไปนี่นี่พี่ติก็เอาจุ่มแยมมือลงไปด้วย
เขาบอกว่าตอนที่เอาสายจุ่มลงไปค่ะถ้าสังเกตดีนะคุณผู้ชม
มันจะเห็นว่ามีฟองอากาศเกาะอยู่ที่ปลายสายของลวดทองแดง
ถ้าเราไปแตะโดนปุ๊บเนี่ยไฟดูดทันทีแน่นอน
จุ่มลึกเท่าไหร่กระแสไฟที่รั่วก็แรงเท่านั้น
ติทุ่มทุนมากเอามือจุ่มลงไปเทสด้วยนะคะ

คุณผู้ชมไม่ต้องงงนะคะเพราะอาจารย์ดุสิตก็งงเหมือนกันค่ะ

พี่ติคุณกิติศักดิ์คือตัวก็กลัวนะ
ว่ามันจะดูดยังไงแต่ก็อยากจะอยากจะรู้ไง

กรณีที่น้องนักเรียนที่โดนไฟช็อตเนี่ยนะคะ

แต่คุณดูของจริงน้ำท่วมอะ

ไม่สามารถสังเกตได้เนาะว่ามันมีฟองอากาศไหมไฟรั่วหรือเปล่าเนี่ย
นาทีนี้ต้องพึ่งคนที่เห็นและเข้าไปช่วย
เพราะแน่นอนคนที่ถูกไฟช็อตช่วยตัวเองไม่ได้แล้วนะคะตอนนั้นน่ะ
คนที่เห็นและเข้าไปช่วยอันดับแรกเลยตั้งสติค่ะ

อาจารย์แนะนำให้ใช้เข็มขัดหรือว่าเสื้อคล้องแล้วกระชากตัวออกมาอย่างเร็ว
ก่อนพาขึ้นที่แห้งหรือว่าที่ปลอดภัยนะคะ

เอาเข็มขัดคล้องแล้วกระชากตัวออกมาเนี่ยมันต้องทำยังไง

ให้ไปคล้องที่ข้อมือน้องอย่างนี้นะครับ

หนึ่งคือต้องกระตุกน้องออกมาด้วยความรวดเร็ว

แล้วก็พาน้องเข้ามาที่แห้งต่อไปได้

ขนาดยาวประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเอ่อ

ซึ่งปลายเนี่ยตรงปลายจะมีประจุไฟ
เอาไว้ตรวจจับกระแสไฟรั่วในน้ำ
ซึ่งการใช้เนี่ยพอจุ่มลงไปในน้ำปุ๊บ
ถ้ามีกระแสไฟรั่วอยู่ปุ๊บ
มันจะมีเสียงเตือนดังขึ้นมาเลยค่ะ

ยินไหม คือผมไม่โอเคกับการที่แบบไปตัดของ เดี๋ยวดูนะ

ถ้ามีกระแสไฟรั่วปุ๊บมันจะดังขึ้นมาให้ได้ยินเลย

ว่ายังไงมันมีรั่วไม่รั่วหรือแบบไหน
อาจารย์ก็แห่ให้ดูเหมือนกัน อาจารย์เอามือจุ่มเหมือนกัน
ติก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวไม่แฟร์กับอาจารย์

หรือทางที่ดีก็เลี่ยงการลุยน้ำท่วม

อันนี้เห็นใจนะพกถุงพลาสติกไว้ดีกว่า
แล้วเอาไว้แบบใส่แทนรองเท้าสวม